คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะจำลีลาของครูโซ่ได้
ครูโซ่เป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์

เขาจะมีการคิดค้นวิธีการสอนเด็กที่แปลกใหม่

คุณผู้ชมครูโซ่ไปคิดค้นวิธีการ
ชื่อนักเรียนสายย่อเอาใจนักเรียนที่ชอบเพลงแดนส์นะครับ
บรรยากาศของห้องเรียนจะเป็นอย่างไรไปชมคลิปพร้อมกันครับ
สิบสี่คนครับ ดีครับ มาครับ ดีมากครับคนที่สอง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
ที่น่าเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ

ชื่อว่ายอดหาไทยรีสอนคำครับ
เป็นครูประจำวิชาคณิตศาสตร์
โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร

เรียกขานชื่อนักเรียนอย่างสนุกสนาน
พอเรียกชื่อใครอย่างภาพที่เห็นเลยว่าเด็กคนนั้นต้องลุกขึ้นมาเต้น
ถ้าตามใจชอบสนุกสนานกันไปตามกันครับ
แบบนี้แหละฮะตามที่จะคิดได้ตอนนั้นเลยนะครับ
คลิปนี้มีคนเข้าไปชมสูงถึงหกแสนครั้งแล้ว
และมีผู้ใช้สังคมออนไลน์หลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นชื่นชมชื่นชอบ
ไอเดียการสอนของครูโซ่จำนวนมาก
ส่วนหนึ่งก็เชื่อว่าลักษณะของครูแบบนี้มักจะเป็นที่รักและเคารพของเด็กนักเรียนหลายๆคนนะครับ

ครูที่เป็นแบบนี้ส่วนใหญ่เด็กจะรักจะชอบจะตั้งใจจะเชื่อฟังเป็นพิเศษ
จริงอยู่ที่ลักษณะภายนอกไม่เหมือนครูทั่วไป แต่ที่เพราะไม่เหมือนไงทำให้เด็กกลับรู้สึกเคารพนั่นเองครับ
หรืออีกรายหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นบอกว่าผมว่าเป็นการกระตุ้นเด็กที่ดีมาก
ผมว่ามันทำให้เด็กตื่นตัวแล้วก็พร้อมจะรับสิ่งใหม่นั่นเองนะครับ
ให้เข้ากับชีวิตประจำวันของนักเรียนไปเรื่อยครับ
โดยจุดเริ่มต้นของไอเดียการสอนแปลกก็
มาจากสมัยที่ครูโซ่เองเป็นนักเรียน
มักจะรู้สึกทำไมต้องเรียนวิชาเครียดในห้องเรียน
ก็เลยคิดค้นวิธีการสอนแบบสนุกขึ้นมาครับ
แต่ก็ไม่ได้ให้นักเรียนนั้นเต้นตลอดเวลานะครับ
เข้าใจผิดว่าเดี๋ยวเต้นจนไม่มีเวลาเรียนนะครับ
เทคนิคเหล่านี้นำมาใช้ตอนที่นักเรียนรู้สึกเบื่อ
แล้วก็ไม่อยากเรียนเท่านั้นเองนะครับ

ลูกของฉันหลานของฉันเต้นอย่างเดียว

อันนี้เป็นแค่พอเครียดก็มาขานชื่อกันหน่อย